พูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันต่อเนื่องครับ
เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะลงแข่งขันในเอเชียนคลับ

ก็จะลุ้นแชมป์กลุ่มกับทางอุสเบกิสถานเจ้าภาพของกลุ่มนี้นะครับ

เหนือกว่าทีมไทยแล้วก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นในเอเชียเหมือนกัน
โนโพกิ้งนะครับก็ให้สัมภาษณ์แบบว่าเขาก็มีโอกาสได้เรียกนักเตะที่ไม่ลงสนามเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเข้าใจในความกระหายที่อาจจะลงเล่น
แต่ก็ที่ผ่านมาทั้งสองเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่ทีมไทยเอาชนะไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามทำความเข้าใจนะครับถึงเรื่องของการแข่งขันเพื่อเป้าหมายของทีมครับ
ก็ทีมไทยเนี่ยนะครับมีผู้เล่นที่ยังไม่ลงสนามอีกหกคนด้วยกัน
มาโน่ก็บอกนะครับว่าการตัดสินใจในการเปลี่ยนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก
และยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยยังเชื่อมั่นในตัวของลูกทีมชุดนี้ทุกคนอยู่แล้วครับ
ชยวัฒน์ศรีนาวงศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็บอกว่าอุซเบกิสถานเนี่ย
มี ranking ที่เหนือกว่าทีมไทยแล้วก็เป็นทีมที่มีคุณภาพก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่เชื่อว่าทุกคนนั้นจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีและเข้าใจกันมากขึ้นและหวังว่าจะคว้าสามแต้มส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ มาดูสถิติของกุนซือทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับอย่างทางสเรโกคาตาเนกครับ
ก็เคยคุมทีมเจอกับชาติจากอาเซียนมาแล้ว สี่ นัดนะครับชนะรวดเลย ก็ตอนคุม ยู เอ อี หนึ่งเกมชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เคยคุมอิรักนะครับตอนนั้น สาม นัดได้เจอทีมในอาเซียน ชนะเวียดนาม สามสอง ในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มาชนะกัมพูชา สี่ศูนย์ กับ สี่หนึ่ง ในเกมบอลโลกรอบ

ก็ครึ่งหลังซาอุได้ลูกที่สองครับจากการหม่งของทางเฟรัสอเมริกันนาทีหกสิบห้า กับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับออสเตรเลียครับ ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นของชิงแชมป์เอเชียรอบแปดทีมมีอุซเบกิสถานชนะอิรัก สามสอง ญี่ปุ่นชนะเกาหลีใต้นะครับแชมป์กลุ่มที่ เสมอชนะทีมไทยในรอบสุดนัดสุดท้ายนะครับไปก็ชนะ สามศูนย์ เลยนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียชนะเติร์กเมนิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับรอบรองเนี่ยอุซเบย์จะ
ญี่ปุ่นนะครับแข่งขัน สิบห้า มิถุนายนในเวลา ห้า ทุ่ม ส่วนออสเตรเลียพบกับทางซาอุดิอาระเบียแข่งขันวันที่ สิบห้า มิถุนายนเช่นเดียวกันในเวลา สอง ทุ่มนะครับ